มีโยนระเบิดมีอาวุธปืนครับนางรอง

มีอาสาได้รับบาดเจ็บนะครับนางรอง

เปิดสัญญาณไฟเพื่อส่งน้องกลับบ้านเพื่อ

นคือไล่วัยรุ่นกลับบ้าน
อยากให้เขากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่เขาไม่อยากให้เกิดเกิด

แล้วก็ด้านหลังมีคนยืนนั่งมาประมาณ
ยืนยืนจับคอกมาประมาณสิบกว่าคน

รู้จักกับเขาเราไม่เคยมีเป็นคู่ขัดแย้งกันเราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเรา

กลับมาจอดกลับมาจอดตรงนี้แล้วก็จอดรถ

คือพวกเราช่วยคนอำเภอนางรองมานี่

ยืนถือบัตรยิงผมอย่างเงี้ย

คือมันมันหดหู่นี่รถพยาบาลครับ
นี่รถพยาบาลเท้าเหยียบฟุตบาท

ผมเอาอะไรไปสู้ผมมีแต่กระเป๋ายา
ปาอะไรลูก ปาระเบิด ระเบิดอะไรอะ ระเบิดครับ ระเบิดกระแทก

คุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท้ายคุณสุดท